เอามาดูเรื่องของการระบายน้ำกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยรอบพื้นที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเจาะบ่อบาดานนะครับ
ก็ทำกันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว

จะได้ง่ายต่อภารกิจในการนำทั้งสิบสามชีวิตออกมานะครับ

ไปตรวจสอบจากรายงานสดของคุณอรัชพรชลาดลนะครับ
ที่อยู่ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสภาพอากาศนะคะ
เวลานี้สามทุ่มเกือบจะห้านาทีนะคะ
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
สภาพอากาศถือว่าดีมาก
เพราะว่าหลายคนยังคงมีความกังวลว่า

อย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ที่มีพยากรกันไว้
แต่ตั้งแต่เช้ามาจนถึงณเวลานี้นะคะ

แล้วก็เป็นสภาพอากาศที่เอื้อต่อการปฏิบัติการในการช่วยเหลือ
แล้วก็ทำให้เรื่องของการระบายน้ำทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามภาพรวมตลอดทั้งวันนี้กันเลยนะคะ
โดยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สิบห้าแล้ว
ช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะมีพระอาทิตย์ทรงกรดเกิดขึ้นบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็เป็นที่ฮือฮากันสำหรับทุกคนที่อยู่ที่นี่
ทำให้ทุกคนมีความหวังความเชื่อมั่นว่าภารกิจในการนำสิบสามชีวิตออกจากถ้ำจะประสบผลสำเร็จค่ะ
โดยสภาพอากาศของเชียงรายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันจันทร์เนี่ยนะคะ
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาเชียงรายก็รายงานว่า
อาจจะมีเมฆเยอะมีฝนขนองแต่ไม่หนักมากค่ะ
โดยจะมีฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนวันอังคารเรื่อยไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะคะ
จะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
และจะมีตกหนักบ้างเป็นบางแห่ง
หลายฝ่ายก็ยังคงกังวลกันอยู่ค่ะว่าฝนที่ตกลงมาเพิ่มนั้น
อาจจะเป็นอุปสรรคให้กับปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ได้
ซึ่งเรื่องนี้นายคมสรรสุวรรณอำภา
ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและ สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ได้เท่านั้นเอง

เช่นนั้นเพราะว่าตอนที่น้ำมาแรกแรกนะฮะ ตอนนั้นเรามีปั๊มน้ำอยู่ไม่กี่ตัว
นะแล้วซ้ำร้ายก็โดนน้ำท่วมซะก็ไม่ได้เดินไฟ
แต่ที่เราอยู่ได้เพราะหนึ่งเราใช้ปั๊มด้านนอก
เราก็ปั๊มเต็มที่เลยเต็มตอนนั้นเสริมเต็มกำลังเลย
แล้วก็ตอนเราก็ทรงระดับน้ำอยู่ในระดับหนึ่ง
นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าเราอยู่อันนั้นขนาดเมื่อก่อน
แต่ตอนนี้โอ้โหมีทั้งทุกจุดเลยหลายจุดมาก
ตั้งแต่จุดหน้าถ้ำตั้งแต่จุดกอง

ห้าร้อยเราติดตั้งเยอะเพราะนั้นก็

การพาเด็กออกมาจากทางปากถ้ำจะเป็นทางเลือกแรกไหมคะ ทางเลือกแรกอยู่แล้ว อันนี้อยู่ในใจเราอยู่แล้วคือออกเข้าทางไหนออกทางนั้นนะครับ
เขายังมีความเพลียเขายังมี ต้องการอาหารอยู่
อันนั้นก็ถือว่าไม่มีความพร้อม
ทุกวันนี้เด็กก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมานะครับ
พวกเราอยู่ข้างนอกเราไม่รู้ดีเท่าทีม
แพทย์ที่เข้าไปแล้วก็ประเมินแล้ว
นะครับว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดก็คือเด็กที่สมบูรณ์แล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของระดับน้ำภายในถ้ำนะคะ
มีการบันทึกไว้เมื่อเวลาสองทุ่มตรงค่ะ
ส่วนถัดมาสามร้อยเมตรซึ่งเป็นจุดวางปั๊มน้ำเนี่ย

และจุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือว่าเกือบจะถึงโถงสามเนี่ย
ซึ่งระยะเวลาหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ระดับน้ำมีการลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างไร
โดยตอนนี้มีเครื่องสูบน้ำที่ทำงานอย่างเต็มกำลังอยู่ทั้งหมดหกเครื่อง
มีรถสูบส่งระยะไกลหกคัน

รวม สาธารณรัฐเช็ค
ได้อนุมัติส่งผู้ชาญหน่วยดับเพลิงสองนาย

เพื่อประเมินสถานการณ์และประสานเรื่องเครื่องสูบน้ำให้เหมาะสม
และหลังจากที่มีการสรุปประเภทของปั๊มน้ำที่จะใช้ได้เมื่อไหร่
เครื่องบินทหารของเช็คก็จะบินตรงมาที่เชียงรายเพื่อส่งอุปกรณ์ให้ในทันทีค่ะ
โดยเรามีข้อมูลเบื้องต้นของเครื่องปั๊มน้ำที่จะถูกส่งมาจากสาธารณรัฐเช็คด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเครื่องที่ สามารถปั๊มน้ำหกร้อยลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง
หรือ สามล้านหกแสนลิตรต่อชั่วโมง ซึ่งชื่อว่าแรงที่สุดในโลกค่ะ
ส่วนเรื่องของการขุดเจาะน้ำบาดานก็ยังสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ
โดยตอนนี้การระบายน้ำบาดานก็จะระบายออกมาจากบ่อทั้งหมดสามบ่อด้วยกัน
ซึ่งทั้งสามบ่อนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากปากถ้ำประมาณสามสิบเมตรค่ะ
และแต่ละบ่อจะอยู่ห่างกันห้าเมตร
โดยทั้งสามบ่อมีศักยภาพในการระบายน้ำรวมกันอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ลิตรต่อชั่วโมง
และถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะ
ทางผู้อำนวยการศูนย์ทรัพยากรน้ำบาดานก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะรับมือเต็มที่

มาจากบ่อน้ำบาดานจำนวนสามบ่อครับที่เราเจาะไว้ครับ
ทั้งสามบ่อเลยแล้วตอนนี้ระบายน้ำได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ตราการสูบตอนนี้สองร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ที่สูบมาจากบ่อน้ำบาดานครับ
ถือว่าตรงไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมคะ
ตรงตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับเพราะว่า เราจะได้พร่องน้ำในในถ้ำด้วยนะครับ
เพราะน้ำบาดานที่เราเจาะเนี่ยเป็นน้ำชนิดเดียวกันชั้นเดียวกันกับน้ำบาดานที่อยู่ในใน
ถ้ำ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีพยากรณ์อากาศเรื่องของว่าฝนเนี่ยอาจจะตกลงมาเพิ่ม มันจะมีผลกระทบอะไรไหมคะ มี
น้ำในถ้ำเนี่ยจะมาจากน้ำฝนทั้งนั้นเลยนะครับถ้าฝนตกเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะเข้ามาอยู่ในถ้ำ

เปลี่ยนเวรกันอยู่ตรงนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

ว่าจะเป็นการเบี่ยงทางน้ำการสูบน้ำออกจากถ้ำ

ก็ถือว่าทำได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพในทุกทาง
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องรอให้น้องทั้งสิบสามคนมีร่างกายที่แข็งแรง
เพราะอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยพร้อมรอรับหมดแล้ว
ถ้าน้องๆแข็งแรงเมื่อไหร่นะคะ ก็น่าจะสามารถได้ข่าวดีในเร็ววันนี้ค่ะ ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพอาชญากรรายงานสดจากหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ